คุณผู้ชมครับมาต่อที่อีกหนึ่งคดีสำคัญกับเรื่องของการฆ่าเผานั่งยางครับ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาคดีฆ่าเผานั่งยางเจ้าแม่เงินกู้ที่ชื่อว่านางบังออนทองอ่อนได้นะครับ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นดาบตำรวจนอกราชการ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีการนำหนึ่งในสองผู้ต้องหาไปแถลงข่าว
ติดตามความคืบหน้าพร้อมกันกับคุณชะลิดาช้างรักษาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอุดรธานี
รายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทัศนัยสวัสดีค่ะคุณอรัชพรค่ะ
ความคืบหน้าในการแถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหาในครั้งนี้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาไหมครับ
รับสารภาพค่ะ รับสารภาพว่าได้ร่วมกันกับดาบตำรวจปราโมทบุพศรีอดีตตำรวจบ้านผือนะคะ
ฆ่าหักคอนางบังออนทองอ่อนเจ้าแม่เงินกู้แล้วก็เอาไปเผานั่งยางอยู่ที่สุสานเผานั่งยางค่ะ
ครับเหตุจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้สารภาพว่าอย่างไรบ้างครับรายละเอียดของการแถลงข่าวในวันนี้
ได้มาแถลงข่าวจับกลุ่มนายบุญหนาหรือหนาทองงามอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ เอ่
ในข้อหาร่วมกับดาบตำรวจ ปราโมทบุภศรีอายุหกสิบสามปีอดีต
ข้าราชการตำรวจสพบ้านผือ ฆ่าเผานั่งยางนางบังออนทองอ่อน
เจ้าแม่เงินกู้เหตุเกิดเมื่อวันที่ วันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ หลังจากนั้น คดีก็ไม่มีการความคืบหน้าญาติจึงได้ไปร้องสื่อมวลชนว่า คดีดังกล่าวไม่คืบหน้าคนร้ายยังลอยนวลตำรวจจึงได้รื้อฟื้นคดีขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วได้ใช้มาตราหนึ่งมาตราสี่สิบสี่อะค่ะ ไปเชิญนายบุญนา

ร่วมกับดาบปราโมทสุภาษีอะค่ะไปสอบสวน
ซึ่งนายบุญหนาได้ให้การรับสารภาพว่า

ไปฆ่าชิงทรัพย์นางบังออนทองอ่อนที่กระท่อมนาท้ายหมู่บ้าน
ก่อนจะนำอุ้มศพอะค่ะขึ้นรถกระบะไปเผานั่งยางที่สุสานเผานั่งยาง
เหตุจูงใจในการฆ่าเขานั่งยางครั้งนี้
ก็คือต้องการทรัพย์สินของนางบังออนค่ะ
เพราะว่านางบังออนเนี่ยชอบจะสวมใส่ทองลูกประพันธ์จำนวนมาก
แล้วก็พกเงินสดจำนวนมาก
โดยวันนั้นได้เงินสดหกหมื่นบาทกับทองรูปภัณฑ์ประมาณห้าบาท
ดาบประโมทบุภศรีเนี่ยให้ แบ่งเงินให้นายบุญหนา
หนึ่งหมื่นสี่พันบาทก่อนจะแยกย้าย กันหลบ หนีไปส่วนสาเหตุที่ไม่กล้าครับ
ไม่กล้า ให้ปากคำในครั้งแรกตอนที่ตำรวจไปสอบสวนเพราะ
กลัวว่าดาบปราโมทจะกลับมาฆ่า จึงไม่กล้าให้ปากคำแต่หลังจากที่ดาบปราโมท
ถูกจับในคดีอื่น และก็ถูกจำคุกที่เอ่อ
เรือนจำคลองไผ่ จึงได้ออกมาพูดแล้วก็ให้ให้ปากคำที่มีประโยชน์ต่อรูปคดี
จนสามารถ อ่าขออนุมัติออกหมายจับได้ค่ะ คุณชลิดาครับ
คดีความนี้มีความเชื่อมโยงกับคดีอื่นในสุสานเผานั่งยางแห่งนี้ไหมครับ
จากการสอบถามท่านรองผบตรท่านบอกว่าคดีนี้เป็นคดี
คดีแรกที่สามารถปิดได้และเป็นคดีที่ที่ยืนยันตัวตนของผู้ตายในคดีเผานั่งยาง
ในสุสานเผานั่งยางนะคะแต่ว่าส่วนคดีอื่นนี่ต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะ
ครับครับต้องติดตามกันต่อไปวันนี้ขอบคุณคุณชะลิดามากนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดอุดรธานีก็เป็นคดีแรกนะครับ
ที่มีการฆ่าเผานั่งยางที่สุสานเผานั่งยางหรือว่าสุสานคนเก่ง
ติดตามกันต่อไปเพราะว่ามีญาติออกมาร้องมากเหลือเกิน
ญาติของตัวเองนั้นถูกอุ้มหายตัวไป
แล้วคาดกันว่าจะถูกฆ่าที่สุสานแห่งนี้